คุณผู้ชมครับเวลาลูกหลานเนี่ย
ออกไปเรียนออกไปมีเรื่องกับกลุ่มคู่อริเนี่ย

ลูกชายมีเรื่องราวถูกคู่อริไล่ยิง
แล้วก็หายออกไปจากบ้านหนึ่งวันหนึ่งคืน
ก็ไม่รู้ว่าลูกฉันเป็นตายร้ายดีอย่างไร

ถูกต้องล่าสุดลูกชายเขากลับไปหาแม่อย่างปลอดภัย

คือแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกฉันตายหรือเปล่า
ถูกคู่อริไล่ยิงแบบนั้นหายไปเป็นวันเป็นคืน
แล้วกลับมาสภาพนี้ถอดเสื้อขากระเพกกระเพก ขากระเพกมาเลย
แม่ดีใจลูกฉันปลอดภัยโผล่เข้ากอดกันเลย
คนเป็นแม่คือนางถนอมสิริสาลิการอายุ
ไปกอดนายสุพศทัพเกษตรอายุ๒๒
ลูกชายเขาแม่เสื้อเขียวลูกชายถอดเสื้อเนี่ยนะฮะ

หายไปในความมืดกลางทุ่งนาทั้งคืน

หลังเกิดเหตุนะฮะทางด้านของนายสุพธพร้อมกับเพื่อน
เขาบอกว่าเขากลับมาจากการไปเที่ยวเขื่อน
เขื่อนวังร่มกล้าวอำเภอทัพทันที่อุทัย
ระหว่างกลับเนี่ยมีคนร้ายขับกระบะตามประกบแล้วเรียกให้หยุด
จากนั้นกลุ่มเขากับเพื่อนคือนายสุพธกับเพื่อน
ไม่ยอมหยุดคนร้ายก็เลยเอาไม้ไล่ตี

ทำให้กลุ่มของนายสุพธกับเพื่อนตกใจสิครับ
วิ่งเข้าไปในป่าในความมืดคนละทิศคนละทาง
นายสุพธหายตัวไปแม่ก็ไปแจ้งความไปแจ้งอาสากู้ภัย

ถูกคู่อลิไล่ฆ่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้อยู่ที่ไหนกลัวลูกชายจะเป็นอันตราย

เขาวิ่งฝ่าทุ่งนาไปในความมืด
อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ซ่อนตัวในบ้านคนที่รู้จักคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ห่างไปสักประมาณสามกิโลจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ย
ภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขายืมโทรศัพท์เจ้าของบ้าน
แล้วก็วีดีโอคอลมาหาแม่ว่าเขายังปลอดภัยดี
และยืนยันว่าเขากับเพื่อนไม่เคยมีเรื่อง

ไม่รู้ว่าถูกทำร้ายเพราะสาเหตุใด
ตำรวจก็มีการเรียกนายสุพธกับเพื่อนไปสอบปากคำ
แล้วก็แกะรอยหาตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

พ่อแม่เขาเป็นห่วงเรามากที่สุดเลย

นี่ยังโชคดีกลับมาแค่ขากระเพลก